นักเรียนโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยาครับในโครงการนักฟุตบอลกว่าสองร้อยคนนะครับก็ออกเดินเท้าจากวัดโสภณารามนะครับซึ่งเป็นที่พักอาศัยเพื่อไปเรียนหนังสือเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรเพื่อเรียกร้องให้ผู้บริหารโรงเรียนหันมาเหลียวแลหลังจากที่ผ่านมากลุ่มนักฟุตบอลได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอย่างต่อเนื่องหนึ่งในผู้ร่วมเดินเท้าครับก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าทางโรงเรียนมีการปรับนโยบายโดยหันไปมุ่งเน้นส่วนอื่นๆนอกจากการกีฬาและก็ล่าสุดนะครับยังมีการ
ให้ครูท่านหนึ่งในโรงเรียนเนี่ยมายึดรถคืนไปกระทันหันซึ่งเป็นรถที่โครงการได้รับบริจาคมาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพแต่จดทะเบียนในนามโรงเรียนโดยอ้างเหตุผลเรื่องของการต่อทะเบียนถ้าเกิดไม่ได้รถคืนจะตั้งกรรมการสอบครูท่านนี้ปัจจุบันนะครับรถคันนี้ยังจอดที่โรงเรียนไม่ได้นำไปซ่อมแซมแล้วก็
เป็นเรื่องจริงเพราะว่านักเรียนที่ร่วมเดินเท้าครั้งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนมาแล้วสองวันเพราะว่าไม่มีรถครับขณะที่ผู้ปกครองก็ยืนยันนะครับผ่านโลกโซเชียลว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าบุตรหลานต้องมาใส่นอนวัดแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนบางคนก็บอกว่าลูกหลานโทรมาร้องไห้แต่ก็ตัดสินใจว่าจะอดทนและสู้ให้ถึงที่สุดล่าสุดทั้งสองฝ่ายได้มีการนัดไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วครับ